สวัสดียามเช้าครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหลายพื้นที่นั้นยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับแน่นอนฝนตกแบบนี้ก็มีแมลงหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับออกมาโบยบินบางชนิดก็เข้ามาสร้างความรำคาญบางชนิดก็เป็นอันตรายนะครับแต่ว่ามีแมลงชนิดหนึ่งนะครับเข้ามาเติมเต็มความสวยงามให้กับธรรมชาติในช่วงที่ฝนตกแบบนี้แมลงที่ผมว่านี้ก็คือหิ่ง
เองนะครับตอนนี้มีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่มีหิ่งห้อยออกมาโบยบิน และที่นี่แหละครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าดินแดนแห่งหิ่งห้อยนะครับพื้นที่ที่ผมว่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในค่ายทหารนะครับอยู่ที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีครับใครจะไปเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปชมกันได้ครับซึ่ง จุดที่ผมว่าตรงนี้นะครับอยู่ภายในกรมทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์นะครับสำหรับใครสนใจอยาก

ชมได้ในฤดูฝนแบบนี้ แต่แน่นอนแล้วครับว่าแมลงเหล่านี้โดยเฉพาะหิ่งห้อยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะพยากรณ์อากาศได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปกติเนี่ยนะครับเวลาหิ่งห้อยเขาบินเนี่ยนะครับเขาจะบินอยู่ในระดับสายตาเราพอดี แต่ถ้าหากวันไหนเราสังเกตว่าหิ่งห้อยครับมีการบินขึ้นไปสูงหน่อย
หมายความว่าฝนอาจจะตกนะครับเพราะว่าที่หิ่งห้อยบินได้สูงเนี่ยนะครับเพราะว่าความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับเข้าปกคลุมพื้นที่ดังกล่าว ดังนั้นเมื่อความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น จึงทำให้มีความร้อนเนี่ยนะครับพยุงปีกหิ่งห้อยให้ลอยสูงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าจะมีฝนตกในอีกไม่ช้านะครับ
นี่คือเกล็ดความรู้เล็กน้อยเอามาเติมเต็มในเช้าวันนี้กันนะครับ
หิ่งห้อยไปแล้วนะครับมาดูระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีกันบ้างนะครับ
ระยะนี้เองอาจจะต้องเตรียมรับมือฝนหน่อยนะครับ

ตอนนี้กำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเข้าปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
จุดที่ยังคงต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

เพราะว่าในระยะนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกชุกด้วย
ส่วนตอนบนครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว

มนี้เองมีความสำคัญก็คือไปดึงเอาแนวร่องฝนที่ตอนนี้ครับ
ผ่านบริเวณทางตอนล่างของจีนให้เลื่อนต่ำลงมา
แบบนี้ก็จะดึงฝนจากบริเวณทางตอนบนเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราด้วย
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปตกต่อในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือ
มาดูจุดที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ
มี๒จุดนี้นะครับที่ฝนตกก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกมาซ้ำเติมอีก
จุดแรกครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ในบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดอยู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันนะครับ

ใครอยู่บริเวณนางกล่าวอาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัย
จากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

หลังจากนี้ฝนเป็นอย่างไรครับ
จากการตรวจสอบครับนี่คือภาพรวมลักษณะการตกของฝน

พื้นที่สีฟ้าปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ส่วนตอนล่างสีฟ้านั้นปกคลุมเกือบทุกพื้นที่นะครับ
มีจุดสีเขียวแดงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
คำนวณต่อไปนะครับก็พบว่ายังคงปกคลุมหนาแน่นนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนหายไปสองสามวัน
ตอนนี้ฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกแล้วนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
นอกจากการท่องเที่ยวเดินทางการใช้ชีวิตแล้ว
สุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป